สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
นี่ยืดใหญ่เลยนะ เออ เสื้อยืด
และที่สำคัญยืดแบบนี้จะได้ชัดเจน
กับรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
เห็นชัดเลย ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
เปิดปากกับภาคภูมิ
นี่เลยรายการใหม่แกะกล่องเลยค่ะ
เป็นรายการที่จะคุยกันสดเพื่อเปิดปาก
เปิดความจริงเจาะลึกทุกเรื่องนะคะ
จะมีการเชิญคนในข่าวในกระแสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนถกเถียงเล่าถึงความเป็นจริง
ให้คุณผู้ชมได้เป็นสักขีพยานฟังกันแบบสดจุใจตลอดสี่สิบห้านาทีเลยนะคะ
จัดไปนะอย่าลืมนะมาร์คเอาไว้นะ
ค่ะจันทร์ที่ห้ากันยายนนี้ใช่
เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
เจอกับคุณอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้ประกาศข่าวตัวจริงเสียงจริง
คนข่าวตัวจริงเล่าข่าวถึงใจ

คุณจะต้องไปเปิดปากกับพี่อุ๋ยก่อนไหม

คุณมีเรื่องเยอะสิ่งที่แผลเยอะต้องปิดไว้ก่อนนะ
ติดตามกันด้วยนะครับกับรายการดีที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ส่วนในวันนี้กับรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรานะครับ
ต้องพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันกันหน่อย

แต่ตอนนี้มีข่าวดีปรับลงมาแล้ว
ไปดูกันหน่อยว่ามันลงยังไงกันบ้าง มา
คือทางกลุ่มผู้ค้าน้ำมัน โอ อาร์ และบางจากนะครับ
ประกาศข่าวดีปรับราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล

ลดลง หนึ่งบาท ยี่สิบสตางค์เออ

น้ำมันเบนซินอยู่ที่ลิตรละสี่สิบสามบาทสามสิบหกสตางค์
ก็ทำให้บรรยากาศตอนนี้ถ้าคุณสังเกตนะ
ปั๊มน้ำมันแต่ละที่แต่ละจุดเนี่ย

ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงเผื่อใครรีบเนอะ
เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดในครั้งก่อนที่เหมือนมีการปรับลด ราคา ที่ลด สองบาทอะ

ต่อแถวยาวยังกับแจกฟรี
แล้วยังไงรู้ไหมปรากฏว่าสักพักดีดขึ้นดีดขึ้นตามที่เขาคาดการณ์จริงๆค่ะ
ก็นั่นแหละนะความต้องการมันสูงแต่ว่าของมันมีน้อยมันก็ต้องปรับไปตอนนี้

อะงั้นก็วางแผนการใช้น้ำมันให้ดีแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบให้ดีก็คือเรื่องของข่าวปลอมข่าวแชร์
มีข่าวออกมาบอกว่ายาหกชนิดที่ควรต้องซื้อติดบ้านเอาไว้เนี่ย
ควรจะต้องมีเฮ้ยจริงหรือเปล่าใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่

อะรายชื่อยาเป็นยังไงบ้าง
คือมันมีนี้ข่าวนี้ออกมาค่ะกรณีที่มีการส่งต่อข้อมูลเรื่องยารักษาโควิด
ที่จะต้องเตรียมเอาไว้เพื่อรักษาตัวเองที่บ้าน
คือคนที่รักษาตัวอยู่บ้านตอนนี้ก็เยอะถูกไหม

ซึ่งทางกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขออกมาชี้แจงแล้วนะว่า
ทำได้แต่ต้องได้รับการอนุญาตจากแพทย์เท่านั้น
ซึ่งจะมีการจ่ายยารักษาผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้านเนี่ยเป็นรายบุคคลไป

ซื้อมาเองหากินเองไม่ได้อันตรายนะคะ
หรือจะไปพักตามโรงพยาบาลที่เขา
ปรับปรุงให้มันกลายเป็นโรงพยาบาลชั่วคราว

อย่างแรกเลยนะหนึ่งเป็นผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการแบบว่าไม่มาก
ก็พูดง่ายแทบจะเหมือนคนสบายดี

แล้วก็ต้องมีอายุน้อยกว่าหกสิบปี
สามครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
สี่คืออยู่คนเดียวหรืออยู่ร่วมกับผู้ที่พักเนี่ยในบ้านนั่นน่ะ

ไม่เกินสักคนหนึ่งคือไม่อย่าอย่าให้มันมีจำนวนคนในบ้านเยอะนะครับ

ห้าฮะไม่มีภาวะอ้วนอันนี้สำคัญนะ
หมอจะเป็นคนประเมินนะว่าคุณจะอยู่บ้านได้หรือไม่
อยู่ที่ระดับน้ำหนักกับส่วนสูงที่มันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ

แล้วก็ต้องไม่มีโรคอย่างอื่นโรคที่แบบว่าเราเป็นอยู่แล้ว

อย่างเช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคไตเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือด
หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าเบาหวานที่แบบไม่สามารถควบคุมได้

ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่แพทย์จะเป็นคนตัดสินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็ต้องไปปรึกษากับคุณหมอก่อนนะ
ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งให้มันแม่นยำว่าเอ๊ะที่เราตรวจมานี่มันสองขีดจริงไหมเพราะบางคนอาจจะเป็นความผิดพลาดบกพร่องของอุปกรณ์ก็ได้

แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณหมอเขาวินิจฉัยดูว่าอาการแบบนี้กักที่บ้านได้ไหมหรือว่าหนักก็เข้าโรงพยาบาลไป
เดี๋ยวนี้หลายคนก็ตัดสินใจไปซื้อยาเองตามร้านขายยาทั่วไปด้วยนะ
ก็ถูกคือหลายคนมองว่ามันก็เหมือนโรคไข้หวัดทั่วไปแล้วยาก็เริ่มมีแพร่ไหลมากขึ้นนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมก็ลองโทรปรึกษาหนึ่งสามสามศูนย์ดูสปสชนั่นแหละเขาจะมีการดูแลเรื่องของยาอยู่แล้วด้วยนะคะ
อะเรื่องนี้บอกเลยนะคะว่ายาหกชนิดที่ที่ฉันเกินไป
จริงนะคุณผู้ชมอย่าไปแชร์นะคะ
ก็คือคุณหมอเขาไม่ได้บอกว่าให้ต้องไปซื้อเอาไว้นั่นแหละนะ
แต่ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยติดต่อสอบถามที่กรมการแพทย์นะคะ ศูนย์ สอง สอง อ่า
เรื่องนี้ผ่านไปมาดูอีกหนึ่งเรื่องไม่รู้เหมือนกันมันจะจริงไหม
ทำไมคือได้ดูกันมาเรื่องของยาคุมเราก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างอยู่แล้วล่ะ
ยาคุมส่วนใหญ่ก็เป็นแบบทานแบบฉุกเฉินแบบฝังยาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
ใครจะเชื่อสมัยนี้ยุคนี้มันมีแล้วเหรอ ยาคุมสำหรับผู้ชาย

คุณผู้ชายฟังด่วนค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีข่าวดีค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์ชาวสหรัฐนะคะ
สามารถคิดค้นยาเม็ดคุมกำเนิดสำหรับเพศชายได้นะคะ
ตัวยาเนี่ยสามารถลดระดับฮอร์โมนเพศชายลงได้ แล้วก็มีผลต่อการผลิตอสุจิได้นะคะ
จะทำให้น้ำหนักตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ค่าคอเลสเตอรอลค่ะ ก็ลดลงต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อุ้ย เอางั้นเลยเหรอ มันเป็นไปแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอางี้ไปลองดูเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชม
ยาคุมกำเนิดในเพศชายเขาว่ากันว่าอย่างนี้
คืออย่างแรกที่เราพอจะรู้แล้วก็ทราบกันดีไอ้ที่ว่าคุมกำเนิดอะ
ถุงยางอนามัย สำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ อ่า ค่ะ
นี่หรือไม่ก็ทำหมันถาวรไปเลย
อย่าพึ่งสิ ถ้าหลายคนเขาก็ยังไม่ถึงขั้นจะทำหมันถูกไหม
คนทั่วไปก็คือคุมกำหนดอย่างแรกก็ถุงยางอนามัย
แล้วให้ผู้หญิงกินยาคุมอันนี้คือทั่วไปยังไงอีกทีนี้
คุณหมอคนสวยคนนี้ชื่อว่าคุณหมอน้ำพึ่ง
เขาก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาสามารถคิดค้น

แล้ว มีผลยังไง มีผลต่อการผลิตอสุจิ

มันจะน้อยลงจนไม่สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้
เขาบอกว่าตอนนี้มีผู้เข้าร่วมทดลองใช้ยาดังกล่าวเนี่ยเก้าสิบหกคน
พบว่าฮอร์โมนเพศชายลดต่ำกว่าปกติภายในเจ็ดวัน

เหรอเอออ่าแล้วพวกเขาคือมันจะมีอาสาสมัครใช่ไหมคะเก้าสิบหกคนเนี่ย
เขาก็ยินดีนะที่จะทดลองทานยานี้ต่อไป
เพราะคุณรู้ไหมว่าผลข้างเคียงของมันคืออะไร
ผู้ชายเขาชอบเขาบอกว่ามันจะทำให้น้ำหนักตัวลดลง

คือไขมันไม่ดีลดลงด้วย

บางคนผู้หญิงเขากลัวกินยาคุมแล้วจะน้ำหนักขึ้น
หลายคนกลัวนะแต่ผู้ชายบอกทดลองแล้ว
น้ำหนักลงคอเลสเตอรอลลงอ่าดีใจ
แปลกฮะก็ของผู้หญิงกินแล้ว
ขึ้นแต่ไม่ใช่ทุกคน เหรอ
ซึ่งในส่วนของยาคุมผู้ชาย
คนที่เขาเป็นกลุ่มทดลองเขาบอกพอใจ
ตอนนี้ถือว่าอยู่ในขั้นตอนของการทดลองในชั้นคลินิก
ก็เป็นแนวโน้มที่ดีแหละว่าถ้ามันได้ผลจริง
ก็จะพัฒนาเป็นยาเอามาขายต่อไปในอนาคตนะคะ
คุณหมอน้ำพึ่งก็บอกว่าได้นำข่าวนี้นะคะ

เขาก็นำมาแชร์นอกจากข้อมูลที่อ้างอิงมา

ค่ะคุณจะลองไหมล่ะเป็นกลุ่มตัวอย่างไหมล่ะ
ทำไมเงียบอยากลองไหม
เออก็ดีนะคุณคะเป็นมิติใหม่
ผมยับยั้งชั่งใจได้

เรื่องธรรมชาติก็ว่ากันไปนะคะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้
มีคนดวงเห็งและคนช้ำใจ
พวกเราสองคนเป็นคนช้ำใจนะ

คุณแม่คนนี้เขาก็ไม่ถูกรางวัล
แล้วไปดูค่ะสีหน้าของลูกเป็นยังไง

ลอตเตอรี่แม่ไม่ถูกสักใบ
แต่ลูกหัวเราะมีความสุข

เวลาที่คนที่คุยด้วยหรือแม่เนี่ย
มีท่าทางออก action ที่ over acting อะ
ออกแอคชั่นแบบเกินเกินเวอร์เวอร์อะครับแล้วเนี่ยคุณแม่เขาก็เหมือนนั่งดูลอตเตอรี่ที่ไม่ถูก
แล้วก็แบบดูทีละใบแล้วท่าทางของแม่เนี่ยทำให้ลูกถูกใจ

ซึ่งจริงลูกไม่ได้รับรู้เลยว่าแม่ได้เสียใจลงทุนไปขนาดไหน

เออแต่คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารัก
ที่ทำให้เรารู้สึกยิ้มดีขึ้นได้หลังจากที่เจ็บปวด
แต่ทำเป็นเล่นนะ สุดท้ายที่บอกว่าไม่ถูกไม่ถูกคุณแม่พูดมาประโยคนึง ทำไมอะ
เด็กคนนี้ร้องไห้เลยนะ บอกว่าไอ้ที่ไม่ถูกไอ้หนูรู้ไหม ว่า

ค่านมค่านมลูกทั้งนั้นเลย ไอ้หนูไอ้หนูคนนี้ร้องไห้จากเลย โอ้ยดู
นั่นสิจะอดกินนมแล้วอะไม่มีเงินแล้วแม่เอาไปลงทุนหมดแล้ว
แซวแซว หยอกกันไปน้องหนูน่ากำลังกำลังจะโตกำลังตั้งไข่แหละ
น่าจะแปดเก้าเดือนไล่กับลูกดิฉันเลยไปดูความน่ารักของบ้านนี้ได้นะคะ
ในติ๊กต๊อกของคุณมิวเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
ไม่ต้องไปห่วงหรอกสุดท้ายค่าเสียหายนะแม่ไม่จ่ายหรอก
พ่อเป็นคนเคลียร์ ดีแล้ว

ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อเปย์เองลุง
คุณผู้ชมฮะในช่วงนี้นะสะบัดรอบกรุงจะไปหาของดีของอร่อย
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวแกงกะหรี่หมูทอดชิ้นโต
อร่อยเด็ดแล้วราคาดีอีกต่างหากอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ สบัด รอบ กรุง ว้ายสะบัดรอบกรุง วันนี้ไปกินข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึจานยักษ์ที่ร้านลับวัดด่านร้านนี้ลับจริงทุกคนมองผ่านๆนี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ยเข้าไปจะเจอร้านที่น่ารักเป็นกันเองแบบนี้มาดูเมนูกันก่อนราคา
ชัดๆอีกที เราสั่งหมูพรีเมียม
ซึ่งจะมีความนุ่มมากกว่าหมูทั่วไป
ดูทุกคนให้เทียบขนาดกับนิ้ว ใหญ่มา
ส่วนรสชาติคือเข้มข้นกลมกล่อมพอดีมาก

อันนี้เป็นไก่ทอด กรอบนอกนุ่มใน จุยซี่มากๆ
ที่นี่เขามีผักดองให้กินตัดเลี่ยนด้วยนะ
สั่งความเผ็ดระดับห้าไปเผ็ดเลย
ที่นี่ถ้าใครไม่อิ่มเติมข้าวได้ฟรีเลยนะ

อย่างแรกขอขอบคุณก่อนภาพนี้จากเพจดังอย่าง
ตะบันรีวิว ตะบันตะลุยไปถึงที่นี่ ใช่ค่ะ ที่
เขาบอกว่าร้านลับผมยอมรับลับจริง
อยู่ในซอกในหลืบในหมู่บ้านเลยค่ะ
แต่ดูแล้วนี่น่ากินน่าทาน มาก
คุณผู้ชมนี่คือร้านลับวัดด่านชื่อร้าน
เออชื่อร้านร้านลับวัดด่านเลย
อยู่แถวซอยด่านสำรงสามสิบห้าตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าวันหนึ่งทำวันละยี่สิบห้าจานเท่านั้นเอง

บางทีบางคนอยากทานแต่ไม่ทันนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาพัฒนาและคิดค้นสูตร
แล้วก็รสชาติแกงกะหรี่ของเขาให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเอง
เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจริงเขาก็เรียนเชฟมาก่อนนะ
เมนูเด็ดข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัสซึพรีเมียม
โอ้โหบอกเลยแกงกะหรี่เจ้มจน

เอาผมบอกตรงนะ ถ้าผมไปทานเผลอผมต้องเพิ่มข้าวอะ โตมาก
เพราะว่าให้มันสมดุลกับหมูทอด จัดให้เนียมจัดให้ ปากมันแผลบเลยแหละ
ใครอยากไปทานนะผมว่าควรจะต้องโทรไปถามเขาก่อนไหม
เออเขาทำยี่สิบห้าจานไง ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า สี่ หก

คุณเบอร์คุณไม่ถูกนะ

แปดหกห้าหกสี่หกสี่ห้าหนึ่ง เอาผมพูดพูดเบอร์ใครเขาน่ะ

ตามเบอร์นี้นะถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ

ไปลองดูแล้วกันเนาะของอร่อยรอบกรุง
มีให้ทานกันอยู่แล้วง่ายนะคะ
ส่วนคุณจูด้งวันนี้จะพาไปเดินป่าพิชิตเขานะฮะ
เขาบอกว่าต้องบุกเข้าไปให้ถึงที่
อ่าถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาธรรมรัฐเนี่ย
มีโบราณสถานที่สวยงามแต่การจะเข้าไปเนี่ยมันต้อง
บู้นิดนึงเขาจะไปที่นั่นได้สำเร็จหรือเปล่า
ติดตามจากคุณจูด้งในช่วง สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งครับและตอนนี้ผมมาเดินป่าครับ

เขาธรรมรัฐแห่งจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ได้ข่าวว่าข้างบนเนี่ยโอ้โหมีโบราณสถานน่าลึกลับ

มันน่าจะคดเคี้ยวแล้วก็ยากน่าดู
แต่ว่าเราต้องหาไกด์ก่อนคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าเลยดีกว่าว่าจะเจอไกด์ไหม

เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่หน่อย
ไกด์ที่จะนำทางเราในวันนี้แล้วสวัสดีครับ

พี่หน่อยครับวันนี้ที่เราจะขึ้นไปเนี่ย
ระยะทางมันประมาณกี่กิโลครับ

ข้างบนเนี่ยพวกเราจะได้เห็นอะไรบ้างฮะ

เป็นถ้ำธรรมชาติที่มีพระพุทธรูปนะครับ
พระพุทธรูปเนี่ยคือเขาสลักอยู่ที่บริเวณถ้ำเลยใช่ไหมฮะ
ติดกับผนังเลย โอ้โหชักอยากจะเห็นแล้วสิครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นพี่หน่อยไปกันเลย
พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงผมเห็นไอ้ตรงเนี้ยฮะ

ก่อนจะมีวัดอยู่ที่หน้าถ้ำประทุนครับ

แต่ทุกวันนี้ได้ลื้อถอนออกไปแล้วครับ
แล้วจากนี่ไปถึงเขาอะฮะพี่

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
แต่คุณผู้ชมครับผมเดินมาอยู่ที่ตรงนี้

ก็มีพระไปทำพิธีอยู่ด้านด้านบนนะครับ
ช่วยพาผมเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ได้ไหมฮะ

หินก้อนนี้จะเป็นรูปช้าง
นี่ครับคุณผู้ชมครับลักษณะหินของช้าง
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ ตรงนี้คือลำตัวฮะ

นี่ครับตรงนี้คือหัวนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นงา
สังเกตว่ามีตาด้วยนะ นี่ฮะ
แล้วชาวบ้านเขาก็จะเอาดอกไม้มาถวายนะฮะ
ก็ตามความเชื่อของคนในพื้นที่
ตรงนี้ก็มีจุดที่พระเนี่ยมานั่งสมาธิด้วยใช่ไหมครับ
จะเห็นบนไดตรงนี้เนี่ยขึ้นไปคุณผู้ชมครับ
สังเกตว่ามีช่องมีประตูตรงนี้ด้วย

พระเขาก็จะไปนั่งสมาธิอะไรอยู่ในนี้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค้างคาวเฮ้ยขึ้นในหนังเลย
โหนี่ฮะนี่คือบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้

นอกจากมีค้างคาวแล้วมีงูด้วยนะฮะมือ

ก็อย่าพยายามเดินไปใกล้ผนังถ้ำมากนะฮะ
เพราะว่าเราอาจจะโดนกัดได้
เมื่อกี้จากถ้ำประทุนเดี๋ยวเราไปต่อครับ
มาดูว่าเส้นทางจะยากขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
พี่หน่อยครับผมถามนิดนึงโหเห็นเส้นทางแบบนี้
เห็นบอกว่ามีคนเคยหลงป่าด้วย
มีครับมีครั้งล่าสุดก็เป็นทหารครับ
ทหารมาสองคนแล้วเขาก็เดินเดินไป
เขาก็ขึ้นไปถ้ำพระจนดึกแล้วก็ไม่ลงมาสักที
กว่าจะเจอก็สี่ทุ่มได้ครับ
เห็นเขาบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่นะฮะ
เวลาคนหลงป่าเนี่ยช่วงเวลาสี่ทุ่ม
ถ้าสมมุติแบบเราหลงป่าอย่างนี้ฮะ
วิธีช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นให้มีชีวิตรอดออกมาเนี่ย

ดีเขาลูกนี้มันมีสัญญาณโทรศัพท์ตลอดทาง

ข้างล่างเมื่อกี้มันจะมีป้ายอยู่แล้วก็มีเบอร์โทรเนาะ

ตเห็นมีสองทางแบบนี้โอ้โหพี่หน่อยครับถ้าเจอแบบนี้เราต้องไปทางไหนฮะ อ๋อเราจะทำ mark ไว้เป็นผ้าผูกไปเรื่อยๆแล้วพอสิ้นสุด

ดินไปตามทางที่เขาผูกไว้เลยนะครับไปกันเลยครับ เอาละคุณผู้ชมครับนี่ครับ
สังเกตป้ายอันนี้คือป้ายบอกระยะทางที่เราเดินมา

ก็เหนื่อยแล้วไปไปต่อดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้โอ้โหเหนื่อยมากเลย
นี่ขนาดแค่ สี่ร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ

สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ

ปล่อยคุณจูด้งกลับคืนสู่ธรรมชาติไปซะแล้ว

เดี๋ยวเขามาแต่ตอนนี้เขาไปได้แค่สี่ร้อยเมตรเองอะ

แต่ตอนนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่า
งาช้างเก่าแก่อายุกว่าห้าแสนปีมันเป็นยังไง
นี่บอกเลยว่ามันถูกค้นพบจริง
แต่จะอยู่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
แวดวงโบราณคดีเขากำลังฮือฮานะคะ
ที่อิสราเอลเนี่ยเจองาช้างอายุเก่าแก่กว่าห้าแสนปี

โอ้โหนับปีกันไม่ถูกเลยมันเก่าแก่จริงนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าการค้นพบครั้งนี้จะทำให้เราได้ศึกษาย้อน
ไปถึงเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านหรือคนสมัยนั้นด้วยอะไปดูกันดีกว่าว่างาช้าง
ที่ว่ามันเก่าขนาดไหน อ่าคุณผู้ชมดูเลยค่ะมันอยู่ในดิน
และนักบรรพชีวินเนี่ยนะคะ
เขาก็กำลังซ้อกำลังปัดเศษดินออก

เป็นฟอสซิลงาช้างขนาดความยาว สองจุดห้า เมตรนะคะ
เป็นของช้างงาตรง
หรือถ้าเรียกตามชื่อสายพันธุ์ของมันคือ

ขนาดลำตัวเนี่ยมันจะใหญ่มหือมามากนะคะ
ว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้เมื่อแปดแสนปีก่อน
แล้วก็ศูนย์พันไปแล้วเมื่อสี่แสนปีก่อนนะคะ
ในความคิดของผมนะในจินตนาการของผม
ถ้าช้างที่เป็นยุคดึกดำบันก็ต้องแมมมอสนะ
เราก็คิดถึงตัวแมมมอสนี่แหละว่าเก่าแก่ที่สุดแล้ว
นักโบราณคดีขององค์การโบราณวัตถุแห่งอิสราเอล
เขาบอกว่าได้ขุดพบงาช้างชิ้นนี้
ที่บริเวณแหล่งโบราณสถานที่ราบชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศแหละฮะ
แล้วตรงนี้เป็นแหล่งขุดค้นที่มีอายุสืบย้อนไปจนถึงปลายยุคหินเก่าตอนต้นนู่น
ค่ะแล้วมีการค้นพบเครื่องมือหินเหล็กไฟ
แล้วก็มีซากกระดูกวัวควายป่าฮิปโปกวางหมูป่าและหมาป่า

ม้านะ ม้านะม้าป่าเขาบอกว่าเจอสัตว์หลายสายพันธุ์ที่เป็นสัตว์โบราณอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ค่ะซึ่งนักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญด้านยุคก่อนประวัติศาสตร์
ผู้อำนวยการการขุดค้นบอกว่างาช้างชิ้นนี้
มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบมาในแหล่งขุดค้นยุคก่อนประวัติศาสตร์

และการค้นพบครั้งนี้นะคะจะช่วยไขความกระจ่างเกี่ยวกับชีวิตที่น่าสนใจของมนุษย์

โดยเฉพาะเรื่องการล่าสัตว์ไงคุณชนะเอาอยู่กันยังไงกินกันแบบไหน
นักโบราณคดีบอกมันเป็นคำตอบที่ดีมาก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังศึกษาดูว่างาช้างนี้นะคะมีอะไรอีกไหม
มีเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยพบมันแยกจากกระโหลกศีรษะ
และส่วนอื่นของร่างกายคือมันเหมือนเป็นเศษซากกระจัดกระจายกันไปนะคะ
ซึ่งเขาก็จะนำมารวบรวมกันแล้วเดี๋ยวมาศึกษากันอีกทีหนึ่ง
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะค่อยเอาแปลงนะเห็นไหมคุณชิสาปัดปัดปัด
ออกแบบนี้เพื่อให้เห็นแบบลวดลายแล้วก็ลักษณะของมันที่แท้จริงว่าเป็นยังไง
ถูกค่ะคุณจะไปใช้อะไรซ้อหนักไม่ได้เดี๋ยวเสียหายเนอะ
นี่ก็เป็นวิถีของเขาเดี๋ยวเขาศึกษากันต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดู
ไปดูเทศกาลมันๆของชาวสเปนมันกันแบบนี้ทั้งมันทั้งเละเลยครับ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว

กลับมาในเบรกนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสเปน ไปเลย
มีเทศกาลหนึ่งที่น่าสนใจ
เทศกาลปลามะเขือเทศ
โอ้โหเรียกได้ว่ามาเป็นสงครามเลยจริง
ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยดิดูปลากันบัวบาบัวบาอย่างนี้

แต่เอามะเขือเทศมาปลาใส่กันอย่างเงี้ย นี่ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับงานนี้เขามีชื่อว่า ลาโตมาติน่า

เป็นแบบสเปนออกลูกครึ่งอิตาลี

เอางี้ละกันเราเรียกว่าเทศกาลปลามะเขือเทศ

จัดขึ้นที่เมืองบุญโยนะครับแคว้นบาเลนเซียนะ
งานนี้เขาบอกว่าใช้มะเขือเทศกว่าหนึ่งแสนสามหมื่นตัน

แต่ถ้าถามอีกลูกไม่เป็นน้ำเป็นนับเองเถอะ

สองหมื่นคนค่ะปากันสนุกสนานเลยนะคะ

อารมณ์เหมือนถ้าบ้านเราสงการไหม
ใช่เป็นเทศกาลดังของเขา

ทำไมอะเขาบอกว่าที่นู่นเขามีมะเขือเทศเยอะ
มันจะมีมะเขือเทศที่อยู่ในพื้นที่หนึ่ง
ที่มันไม่อร่อยแล้วก็ราคามันถูก

แต่เขาว่าจริงประวัติศาสตร์เนี่ย
มันเริ่มจากการที่ว่าเหมือนมีวัยรุ่น

อะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหมสี่พันเท่าไหร่นะ
เออวัยรุ่นตีกันจริง
แต่ว่าตีกันด้วยการเอามะเขือเทศมาปลาใส่กัน

ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายมะเขือเทศไป
แล้วกลายเป็นว่าพอยุติปีนั้นปีต่อมา

ถูกมันเลยกลายเป็นเทศกาลไปเฉยเลย

ส่งข้อความมาทักทายกันเสมอเลยน่ารักที่สุด

ข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม